ข่าวต่อไปนะคะการรับประทานอาหารที่มีลักษณะเหนียว

ขนมเข่งขนมเทียนผลไม้ที่มีเมล็ดใหญ่เนี่ยนะคะ
ระมัดระวังกันหน่อยเพราะว่าข่าวเนี่ยเกิดจากอาหารคือข้าวเหนียว
คุณยายท่านหนึ่งอายุหกสิบแปดปีนะคะไปหาปูนา
อยู่ที่ตามทุ่งนาต่างพกข้าวเหนียวไปด้วย

ระหว่างที่รับประทานข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียวมันหลุดลงไปใน
มันติดคอแล้วมันเหนียวมันเอาไม่ออก
คุณยายสำลักเสียชีวิตบนคันนาเลยนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตำรวจสพสุวรรณภูมิได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนเสียชีวิตอยู่ในทุ่งนาบ้านดอนดู่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหัวช้าง

พอไปถึงที่เกิดเหตุพบนางเจียมสิมทองอายุหกสิบแปดปี

ข้างศพไปเจอขวดน้ำห่อข้าวเหนียว
และอาหารที่รับประทานไปแล้วบางส่วนวางอยู่ใกล้
ขณะที่จากการตรวจสอบตามร่างกาย

แต่ไปพบเศษอาหารติดค้างอยู่ในลำคอค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคุณยายเจียง
ขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปคนเดียวนะคะ
บอกว่าบอกหลานที่บ้านบอกจะไปหาปูนา
จะเอากลับมาทำอาหารในช่วงเย็น
ก่อนจากบ้านได้ห่ออาหารไปรับประทานด้วย
ในนั้นมีข้าวเหนียวมีน้ำพริกมีปลานึ่ง
กระทั่งเวลาพักกลางวันคุณยายนั่งพักบนคันนา
แล้วก็เอาห่อข้าวที่เตรียมมาออกมารับประทาน
แต่ด้วยความเหนื่อยล้าประกอบกับมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
คือเบาหวานและความดันสูงนะคะ
ขณะที่รับประทานเศษอาหารมันเกิดหลุดเข้าไป

ทำให้อาหารมันติดค้างอยู่ในนั้น

จะกินน้ำเข้าไปให้มันลงไปในกระเพาะ
มันก็ไม่ออกหายใจก็ไม่ออกนะคะ
คุณยายสำลักข้าวเหนียวเสียชีวิต
หลังจากนั้นมีชาวบ้านออกไปพบศพในเวลาต่อมานะคะ
จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบ
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะคะ
ได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป

นำเสนอเฉพาะเพียงส่วนข้อเท็จจริงเท่านั้นนะคะ
แล้วถือว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เรื่องใกล้ตัวมากเลยถ้าเกิดว่าเราต้องไปประสบเหตุ
ใครที่สำลักน้ำนี่ก็ตายได้นะสำลักอาหารก็ตายได้

คืออาหารมันไปอุดหลอดลมเขาหายใจไม่ออก
วิธีช่วยเข้าไปด้านหลังเลย
ใช้มือสองข้างไปโอบรัดเขาให้แน่นเลยนะคะ
คือลักษณะการโอบเนี่ยก็ต้องเหนือสดือใต้ลิ้นปี่
คุณผู้ชมฟังนะเหนือสดือใต้ลิ้นปี่เอาให้แน่นเลยนะคะ
แล้วก็ดึงคนที่ประสบเหตุเข้าหาตัว
ดึงแรงแบบนี้นะคะช่วยเขาได้
ดึงไม่ใช่ครั้งเดียวนะกระแทกเป็นลักษณะกระแทก
หลายครั้งแล้วอาหารจะหลุดออกมา
เอาล่ะคุณผู้ชมไม่ถือว่าไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ
บางคนเราไปเจอเพื่อนขำไง

สำลักอาหารสำลักน้ำเนี่ยตายได้นะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องอุทหรณ์ที่นำมาฝากกันนะคะ